โมเมนต์วันนั้นเลยค่ะ ความประทับใจของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็มีคนหลุดมาเยอะเหมือนกัน

อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบก็เหมือน

มาก แต่เราทำเป็นไม่รู้หรือยังไงหรือแบบอะเลยตามเลยหรือยังไง ก็ ก็เขาก็ ก็ก็ทำเป็นไม่รู้อะแหละก็ทำเป็นไม่รู้แต่จริงๆแล้วเหมือนจะรู้ มันมีอะไรบ้างที่
มันมีอะไรบ้างที่รู้ ที่เป็น sense ว่าเออ สัญญาณว่า เขาต้อง
อะไรที่เขาแบบหลุด ออกมาอะไรอย่างเงี้ยมีพิรุธยังไงบ้างที่เราจับได้เลย แน่ โอ้โห
มันคือตลกมากคือตอนที่ชาไปเที่ยวมาลดีฟใช่ไหมคะก่อนหน้าภูเก็ตอะไรเงี้ย
แล้วก็มีถามว่าเอ๊ะนี่จะแบบ นี่จะนี่จะขอจะแต่งงานใช่
ว่าทริปนี้อะไรอย่างเงี้ยที่มาลดีฟเพราะว่าเหมือนแบบทำไมรู้สึกแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนี่จะทำอะไรแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าจะบอกไว้ก่อนเลยถ้าแบบถ้าจะขอแต่งงานต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เออเอาเรามีคำสั่ง
ไว้ แล้ว เออแล้วก็จะแบบว่าเฮ้ยต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เลยแบบอ่าฮะ

ไม่ไม่ไม่ก็แบบทริปหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เขาหลุดเองตั้งแต่แรกเลยแล้วตอนหลังๆก็มีแบบเพื่อนๆแบบ มีหลุดบ้าง
มีโอกาสที่เขาทำให้เรามาที่จะคุกของเขาในแต่งงาน
ไม่ทราบว่าเขาจะทำยังไง
แต่รู้ว่าจะต้องทริปนี้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย

วันนั้นก็คือเหมือนเราไปแบบไปไปไปเที่ยวบนเรือยอชต์
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบเพื่อนๆเขามาเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันอันดับแรกเราก็งงแล้วว่าทำไมคราวนี้เพื่อนมาเยอะจังเลย

ต้องประมาณนี้แหละ เหมือนเราเริ่มมีกลิ่นแล้ว
อะไรอย่างงี้ไหม วันนั้นก็คือตื่นมาแต่งหน้าสี่ชั่วโมง

แน่เลยคือทุกวันเราจะต้องแบบต้องหน้าเต็มนะทุกวัน
แล้วก็แบบก็เช้านั้นก็ตื่นขึ้นมาแต่งหน้า

ก็ค่อนข้างมั่นใจ ใช่ค่ะเออ อย่าง

ขอ moment นั้น อืมจำได้ไหมคะชาหรือว่า

ก็ซึ้งมากอัดทุกช่วงที่เขาพูดเลยอะ
เขาก็ถ้าคนที่ดูแล้วก็จะก็จะรู้ว่าเขาก็จะพูดประมาณ
แบบ เราก็คบมาสักพักแล้วนะแล้วก็แบบผ่านอะไรมาด้วยกันค่อนข้างเยอะ คือมันไม่ใช่แบบ คือเส้นทางความ
รักของชาเลยมันไม่ได้ผ่านไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคือชาชาเป็นคนแบบอาจจะ lucky
เรื่องงานเนอะแต่เรื่องความรักอาจจะแบบอาจจะแบบ
ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนผ่าน อืม
มาด้วยกันเยอะแล้วก็ ก็ เขาก็แบบผูก
เขายื่นแหวนให้ชาขอแต่งงาน น้ำตาแตกขนาดไหน ตั้งแต่ผ้าปิดตา คือจะมีผ้าปิดตามาตอนแรก อะค่ะ คือแบบก็คือน้ำตาก็คืออยู่ในนั้นแล้วเต็ม ตั้งแต่ตอนนั้นเลยใช่ เออ อ๋ อ เออ อืมอย่าง

มาถูกจังหวะกับเจอคนที่โตเป็นผู้ใหญ่ที่
ที่นิ่งพอที่สามารถทำให้ชีวิตเราแบบนิ่งขึ้น
แล้วก็ไม่ต้องเหมือนทุกเรื่องอะฉันไม่ได้
มันต้องการคนที่เหมือนกันเลย
ต้องการคนที่มาเติมเต็มในสิ่งที่ชาขาดมากกว่า ก็เขาก็ค่อน
ตอบโจทย์อะ ถือว่าเป็นคนที่ใช่ ก็ใช่แล้วล่ะ ค่ะ เออ เหมือนคนบอกว่าเรา

มันไม่มีใครพอหรือมันไม่มีใครพอเงินที่ได้มามันไม่มีทางที่จะมากพอสำหรับเรา
มนุษย์เนาะมันก็มันก็ต้องแบบมันไม่ค่อยมีจุดพอดีหรือพอใจ
เพราะฉะนั้นชาเชื่อว่าถ้าเราเจอคนที่ถูกต้องเราไม่ควรที่จะที่จะปล่อยเขาไปให้หลุดมือ
เราก็เราได้ความรักที่ดีมาแล้วเราก็ต้องแบบต้องรักษาตรงนี้ไว้อะค่ะ
เหตุการณ์หรือว่า
คือ ชาค่อนข้างประทับใจหลาย ๆ เรื่องในตัวของพี่วาวคือ
ถึงแม้ว่าเราจะอายุห่างกันแค่แบบอายุอายุห่างกัน สิบสี่ ปี
แล้วก็คุยกันรู้เรื่องไลฟ์สไตล์ก็คือแบบเหมือนกันมาก ชอบอะไรคล้ายๆกัน
แล้วก็ ควบคุมเราได้อะเหมือนเราชาชอบให้คน ชอบชอบชอบโดนควบคุมบ้าง

คือไม่ได้แบบสั่งเราหรืออะไรอย่างงี้แต่ว่าแค่เขาอยู่นิ่งๆอะเขาก็ ชาก็รู้สึกเกรงใจเขา
รู้สึกว่าชาต้องให้เกียรติเขาชาต้องแบบ ต้องต้องรักษาเขาไว้
มันก็เป็นความรู้สึกที่ ที่ ไม่เคยเกิดขึ้นอะเนาะมันแบบแปลกเหมือนกัน
มันน่าจะเป็นแบบ เชื่อว่านะน่า
ก็เลยยังไม่ได้มีการคุยกันอะไรใด

กำหนดยังไม่มีแผนอะไร ใช่ไหมอืม งานจัด ยังไงเมื่อไหร่ เลิกอะไร ยังไม่ได้ไปดู

เป็นการคุยอะไรกันอย่างเป็นเรื่องราวเลย มีแผนไว้คร่าวๆไหมคะว่าจะช่วงไหนอะไรเงี้ย ที่คุยไว้ก็น่าจะปลายปีไม่ก็ต้นปีหน้า คิดว่านะคะ แสดง
ว่าชาก็มีภาพในภาพครอบครัวในฝันของเรา
ว่าต้องเป็นแบบไหนต้องออกมาเป็นยังไง อืม
ครัวเป็นยังไงก็ก็มีภาพนะทุกคนแหละ แต่ว่า มันจะเป็นแบบที่เราคิดไว้ไหมก็ไม่อยากที่จะคาดหวังแล้วเอามามาทำให้เป็นปัญหาอะไรเงี้ย แล้วก็ทำตอนเนี้ยทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็ดูแลกันไป อืม อืม อืม
ชาชาเชื่อเรื่องการแบบดูแลกันและกัน ไม่ใช่แค่เราแบบ take take take อย่างเงี้ยแต่เราไม่ give

อย่างตัวใจของชาเองเราอยากจัดงานแบบไหน
เป็นแบบ private เฉพาะเพื่อนสนิทหรืออยากจะจัดงานให้เกียรติกันทั้งสองฝ่ายหรือยังไง
ก็น่าจะประมาณหนึ่งอะ

ก็จะไม่อยากจะสิ้นเปลืองอะไรมาก
เพราะว่าเพราะว่ามันแค่วันเดียวอะ แล้วแล้วเราก็ รู้สึกว่าเอาเงินไปทำบ้านหรือว่า อืม
ซื้อรถหรือว่าอะไรที่ที่ทำให้

แต่ว่ามาจากมาจากคุณแม่ของพี่หมาก

แต่แต่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ เจาะ รู้กะรัตว่าเท่าไหร่ยังไง
แต่เราก็รู้สึกว่ามันใหญ่ใช่ไหมคะ?

คือที่ลงรูปแหวนนะเพราะว่า เพราะว่าไม่
มีรูปลง ใช่ เออ

ตัวจริงแล้วของเรา ก็ก็ปล่อยโฮกันทุกคนเลยอะเพื่อนๆที่แบบ
คือเขาก็เขาก็เราเจออะไรแล้วเขาก็รู้หมดอะเนาะก่อนหน้านี้หรือว่าเราแบบ เรา เรามีปัญหาอะไร
ก็จะมีเพื่อนๆพวกเนี้ยกลุ่มเนี้ยที่ไปวันนั้นก็รู้อะไรเงี้ย
เขาก็ค่อนข้างดีใจที่ชาเออมีวันนี้ สักทีอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะเธอ ขอบคุณค่ะ